มาติดตามกันต่อนะคะสำหรับดราม่าก่อนหน้านี้โอ้โห
กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยนะคะสำหรับนาราและหนูรั
คือถ้าหลายคนยังจำกันได้มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
ที่มีการล้อเลียนกันนะคะจนทำเอาโซเชียลเดือดไม่น้อยเลย
ล่าสุดเจอตัวทั้งสองคนขอจับทั้งคู่มาชี้แจงถึงต้นสายปลายเหตุที่ทำให้ผิดใจกัน
พร้อมกับยืนยันว่าตอนนี้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ
ไลฟ์สดร้องไห้อะตอนจะไลฟ์สดแล้วร้องไห้หนูกลัวมาก
เป็นแฟนคลับหนูรัฐเขาซื้อของให้เยอะพาเลี้ยงข้าวเลี้ยงไอติมมานะ
ที่หนูคบกับผู้ชายอยู่เนี่ยหนูรัฐเนี่ยเขาก็เป็นเอฟซีกับสมปอง
สมปองก็ซื้อข้าวซื้ออะไรนี้เราเคยแจ้งหนูละหลายรอบมากหนูแล้วก็ขับปกติ
แล้ววันนั้นหนูไปไลฟ์สดนางไลฟ์สดอยู่แล้วหนูก็เลยไปคอมเมนต์
และด้วยความที่หนูรักกลัวก็เลยร้องไห้
ก็ไม่โทษความผิดใครก็โทษความผิดหนูเพราะว่าหนูรัฐก็บอกเลยว่าร้องไห้เพราะหนูแม่
แค่แซวเล่นนะแม่แค่แซวเล่นหนูรัดเพราะว่าเราก็เคยเล่น
ปกติอะ ดาราเขาขอโทษหนูแล้วเรามาดีกับหนูแล้วค่ะ
นี่ก็เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นบทเรียนของหนูที่ทำให้รู้ว่าเราไม่ควรว่าคนอื่นหรือว่าล้อเลียนคนอื่น
หนูรัฐแย่งสมปองจริงไหม
ได้อย่างนี้ค่ะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ ได้ค่ะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ รู้นะเข้าใจนะเออแต่ว่าก็ถือ
จบแบบ happy ending นะคะคุยกัน